ดูอีกครัวนึงไหม ดูอีกครัวนึงสามีหึง
กลัวว่าเมียพอออกไปทำงานแล้วจะมีกิ๊ก
ตามไปทำร้ายถึงที่ทำงานเลยครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ
เมียมาทำงานอยู่ที่โรงแรมสามีมารับขี่มอเตอร์ไซค์จอดข้าง
เห็นท่าไม่ดีแล้วเห็นท่าไม่ดีแล้วสงสัยมาแน่มาจริงครับ
แล้วผู้ชายก็เข้ามาคุณผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวดูนะลงมือเลย
นี่คือกล้องวงจรปิดของโรงแรมแห่งหนึ่งนะครับในตะบนท่ามิหรำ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
ทำไม โอ้โหผู้หญิงล้มยังเตะอีก ภาพนี้ผู้ชายอายุประมาณสี่สิบแปดปีครับ
ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามานะครับมาที่ทำงานเดินเข้าไปในห้อง
สวมหมวกกันน็อกอยู่เลยนะแล้วก็ทำร้ายเมียครับ
นางสาวพัชนีแก้วกลอายุสี่สิบห้าเธอเป็นพนักงานโรงแรมได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็เดินออกไปเหตุเกิดนะครับเที่ยงสี่สิบห้าได้นะครับ
เที่ยงสี่สิบห้าที่ผ่านมานี้เอง นางสาวพัชรีเล่าบอกว่า
ชายคนนั้นเป็นสามีเธอเองชื่อสมศักดิ์อยู่กินกันมาโอ้ลูกโตแล้ว
ลูกสาวสองคนสิบเจ็ดคนสิบแปดคนกลางปีที่ผ่านมา
เธอบอกเธอต้องออกมาหางานทำนอกบ้านเพื่อหาเงินใช้จ่ายในครอบครัว
ก็มาเป็นพนักงานโรงแรมดูแลความเรียบร้อยให้เขาโอ้โห
ดูเลือดครับคุณผู้ชมฮะโอ้นี่หนักนะเนี่ย ระยะหลังสามีหวง
หึง ระแวงกลัวจะนอกใจไปมีกิ๊กมีปากเสียงกันทุกวัน
เธอบอกไม่ไหวแล้วขอแยกมาอยู่แยกมาอยู่ได้สามวัน
สามีตามมาทำร้ายแบบนี้ฮะเธอบอกว่าแม้ก่อนหน้านี้จะทะเลาะกัน
ก็ไม่เคยทำร้ายร่างกายนะแต่ครั้งนี้เนี่ยโอ้โห
สามีทำทุกอย่างทั้งเตะทั้งต่อยทั้งถีบ
เจ้าหน้าที่พานางสาวพัชนีเนี่ยนะฮะ
ไปที่โรงพยาบาลพัทธลุงแล้วก็แนะนำ

ถ้าแจ้งความก็ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวน
หากต้องการดำเนินคดีกับนายสมศักดิ์สามีครับ